คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สวัสดีค่ะมาแล้วเสียงคุ้นแบบนี้เจอกันทุกอาทิตย์นะคะ
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันนะคะ
เอาจริงเป็นคนที่ฟังเยอะแล้วกันนะคะและก็โชคดีค่ะ
ที่มีหลายคนไว้วางใจแล้วก็เล่ามุมอ่อนแอให้พี่อ้อยฟัง
วิธีคิดจากชีวิตคนนั้นคนนี้ก็เอามารวบรวมกันแล้วก็กระจายต่อ
ประคองหัวใจหลายคนที่กำลังอ่อนแรงอยู่ตอนนี้

อาจจะเป็นเรื่องราวที่ตรงกับหลายคนอยู่ตอนนี้ก็ได้
หรือถ้าบางทีนะคะเรื่องราวอาจจะไม่ตรงซะทีเดียว
แต่การฟังชีวิตของคนอื่นเราอาจจะได้คำตอบในชีวิตของเราก็ได้
ลองฟังดูนะคะสวัสดีค่ะชื่อดิวนะคะ
เป็นประสบการณ์ให้กับใครหลายๆคนและก็อยากขอคำปรึกษาพี่อ้อยด้วย
หวังว่าเรื่องราวของดิวจะได้รับแนวคิดดีๆจากพี่อ้อยนะคะ
อะไหนลองมาดูกัน ดิวอายุ สามสิบ ปี เป็นครูโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งย่านชานเมืองค่ะ
ก่อนจะบรรจุดิวก็เข้ามาเป็นครูฝึกสอนของโรงเรียนนี้
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยดิวได้เจอกับนักเรียนชายคนหนึ่งเขาเป็นนักเรียนที่เก่งและชอบทำกิจกรรม
ตอนเจอกันเนี่ยเขาอยู่มห้าอายุสิบเจ็ดดิวตอนนั้นอายุยี่สิบ
ด้วยความที่เป็นนักเรียนและก็เป็นคนที่ชอบทำกิจกรรม
ก็เลยมีส่วนในการช่วยดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษา
ในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างของนักเรียน
คือส่วนใหญ่อะนะคะคือคุณครูฝึกสอนกับนักเรียนเนี่ย
มักจะได้ทำงานร่วมกันอยู่เยอะ
อาจจะด้วยความห่างของอายุความห่างของวัยไม่มาก
ก็เลยรู้สึกว่าไม่มีช่องว่างระหว่างวัยนะคะ
เสร็จปั๊บปัญหาเกิดขึ้นตรงนี้
ตอนนี้รู้สึกว่าเราค่อนข้างสนิทกันเร็ว

จากตอนแรกคุยเรื่องงานก็เริ่มพูดเรื่องส่วนตัว
ไปไปมามาด้วยความสนิทกันที่เพิ่มขึ้น

จากครูนักเรียนก็เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความรู้สึกแบบชายหญิง
ในที่สุดเราก็ตัดสินใจแอบคบกัน
ถามว่าตอนนั้นดิวรู้สึกผิดไหม
ก็ยอมรับว่ารู้ตัวทุกอย่าง
แต่ก็พยายามหักล้างความถูกต้อง
ด้วยการคิดว่าการรักกันของคนสองคนไม่ใช่เรื่องผิด
ตอนนั้นดิวก็เลยดื้อที่จะคบต่อ
คบกันแบบเงียบตั้งใจจะปิดเป็นความลับ
คนสนิทหรือคนรอบข้างจะไม่รู้ถึงความสัมพันธ์ของเราเลย
เวลาไปเที่ยวหรือดูหนังเขามักจะขับมอเตอร์ไซค์
ดิวไปที่ห้างที่ไกลจากย่านที่เราอยู่
ซึ่งถามว่าตอนนั้นมันก็มีความสุขนะคะ
เพียงแต่แค่มันสุขแบบไม่สุดเท่านั้นเอง
เราก็ยังประคับประคองความสัมพันธ์ของเรามาเรื่อยๆ
จนกระทั่งเขาจบมหกแล้วก็ได้ไปเรียนต่อ
ที่มหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่ง
แฟนดิวตัดสินใจอยู่หอ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยดิวก็จะไปมาหาสู่เขาเรื่อย
แต่ก็ยังไม่มีใครรู้ถึงความสัมพันธ์ของเรา
หากเพื่อนเขาถามเขาก็จะบอกว่าดิวเป็นพี่สาว
ที่เป็นลูกของอาช่วงแรกดิวก็ไม่โอเคค่ะ
เพราะคิดว่าถ้าเธอเข้ามหาวิทยาลัยแล้วความสัมพันธ์ของเราน่าจะเปิดเผยได้
แต่เขาบอกว่ามันอาจจะมีผลต่อหน้าที่การงานของดิว
ถ้าหากคนอื่นรู้ว่าดิวกับเขาคบกันตั้งแต่ตอนเรียน
ดิวก็จะถูกมองไม่ดีอาจจะมีผลต่องานก็ได้นะ
ซึ่งดิวก็เข้าใจ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ผ่านมาเกือบหกปีแล้วค่ะ
จนเขาเรียนจบเรื่องของดิวก็ยังเป็นความลับอยู่
อ้าวทำไมล่ะคะ ดิวเคยถามเขาว่าทำไมไม่เปิดตัวกันสักที
เขาก็ถามดิวกลับว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันไม่ดีตรงไหน
ซึ่งเราเป็นผู้หญิงเราก็อยากได้ความมั่นใจจากคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแฟนของเราค่ะพี่
พอหลังที่ดิวเริ่มเรียกร้องอยากแสดงตัวว่าอยู่ในฐานะอะไรกับเขา
ก็กลายเป็นว่าสร้างความไม่สบายใจให้กับเขา และบางครั้งเขาหงุดหงิดใส่เราเลย
มันน่าน้อยใจนะคะพี่เวลาอยู่กับเพื่อนเขาจะทำตัวเหมือนไม่มีแฟนตลอดเวลา
ลงภาพกับเพื่อนดูมีความสุขลงโซเชียลซึ่งมันทำให้เรารู้สึกอิจฉา
ไม่เคยได้รับอะไรแบบนั้นจากเขาเลยเคยถามเขาว่ารักดิวไหม
เขาตอบว่าเขาผูกพันกับเรามากนะ หืม เอ้าทำไมไม่ตอบว่ารักล่ะคะ
ซึ่งคำตอบมันเหมือนเป็นคำตอบที่ใช้เลี่ยงคำว่ารัก
นอกจากนี้ดิวยังเคยเกริ่นว่าดิวอยากแต่งงาน

แต่เขากลับบอกว่าเขาไม่อยากแต่งงาน
และถ้าเรื่องงานและเงินของเขายังไม่มั่นคง

มันทำให้ดิวรู้สึกว่าเขาเคยรู้สึกจริงจังกับดิวบ้างไหม
ความคิดของเราสองคนมันดูเหมือนเป็นคนละทิศคนละทางอะค่ะจนเรากลับมาทบทวนตัวเองว่า
คบกันอยู่เพราะอะไร ดิวเคยปรึกษาเพื่อนนะคะ
แต่เพื่อนบอกกับดิวว่าดิวกำลังเสียเวลาชีวิตไปกับเด็กคนนี้
ซึ่งมันทำให้ดิวฉุกคิดว่าเอ๊ะพี่ว่าการคบกันของเรามันจะรอดไหมอะ
ดิวอยากขอความเห็นพี่อ้อยว่าพี่อ้อยมีมุมมองความรักของดิวยังไงบ้าง

สถานภาพของครูและนักเรียนเนี่ยมันหายไป
ตั้งแต่เราแยกย้ายกันอยู่คนละสถาบันแล้วล่ะค่ะ
ถ้าเขายังเรียนอยู่และน้องก็ยังอยู่ในโรงเรียนเดียวกัน
คือยังสอนอยู่เนี่ยพี่จะบอกว่าเฮ้ยน้องต้องแตะเบรกนะยังไงมันก็ไม่เหมาะ
ไหนจะความเป็นนักเรียนกับครู ครูบาอาจารย์จะมองว่ายังไง
นักเรียนคนอื่นๆจะมองยังไงหรือแม้แต่นะคะผู้ปกครองของเด็กๆ
เขาจะมองเรายังไงแต่ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันผ่านวันเวลามาจนถึงวันนี้แล้วอะค่ะ
เราก็เป็นแค่คนสองคนที่รักกัน แต่ดูเหมือนว่าเป้าหมายจะต่างกันไปซะหน่อย
จริงวัยก็มีส่วนนะคะดิวคือไม่เกี่ยวกับว่าเราอายุห่างกันขนาดไหน
จริงบางคู่นะอายุห่างกันกว่าหนูอีกแต่อยู่ที่ว่ามันไปห่างช่วงไหน
อย่างเช่นบางคู่อายุห่างกันสี่สิบกับสามสิบเนี่ย
เห็นไหมคะว่าห่างกันตั้งสิบปีแต่เป็นความห่างซึ่ง
ยังอยู่ในช่วงวัยที่เป้าหมายค่อนข้างใกล้เคียงกัน
วัยสามสิบสี่สิบอยากจะลงหลักปากฐานกับใครสักคนแล้วอะค่ะ
แต่บังเอิญว่าคู่ของน้องวัยของแฟน
เขายังตื่นเต้นกับทุกสิ่งที่เป็นของใหม่ในชีวิตนะคะ
เขายังเจออีกตั้งหลายเลี้ยวที่อุดมไปด้วยความตื่นเต้น
โอ้โหแพชชั่นฉันอยากเอาชนะอยากตะกายฝัน
ยังมีความสุขอีกหลายความสำเร็จ
มากกว่าอยากจะเป็นสามีหรือเป็นพ่อที่ดีให้กับลูก
ซึ่งบังเอิญว่าพออายุของน้องมาถึงวัยนี้
พี่ว่าก็ไม่แปลกที่น้องใฝ่ฝันอยากจะมีความรัก

เห็นไหมคะว่าในที่สุดแล้วทั้งสองความฝันไม่มีใครผิดเลยนะ

เราเองก็อยากเดินทางไปข้างหน้าเคียงข้างกับการมีสมาชิกในครอบครัว
แต่พอวัยเราต่างความฝันอาจจะต่างกันได้
อันนี้น้องต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะคะ
ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราไปซะทุกอย่างนะ
ถ้าอนาคตของเขายังไม่ชัดเจนเท่าเรา ก็ต้องดูว่าและปัจจุบันของเขาล่ะ
เขายังดูแลใส่ใจเรามากมายขนาดไหน เรามีความสุขในการเดินข้างๆเขาหรือเปล่า
ถ้าการปกปิดหลบซ่อนเรา มันทำให้เรารู้สึกไร้ค่าแม้ว่าอยู่ข้างๆเขา
ดิวตัดสินใจได้นะว่าเขายังน่ารักมากพอ
จะเป็นคนที่อยู่ในใจของเราหรือเปล่า
อ้อยว่าคู่รักทุกคู่ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
เรียนรู้กันไปในทุกวันสลับกันถามตัวเองไปเรื่อยว่า
เอ๊ะ ใช่ไหมนะ เอ๊ะ หรือไม่ใช่ เอ๊ะ หรือว่าใช่
เรารักกันมากพอจะยอมรับในข้อเสีย
หรือข้อที่ไม่ได้ดั่งใจสำหรับเราบ้างหรือเปล่า
แต่ทั้งหมดก็ควรตั้งเวลา
ไม่ใช่เดินหน้าด้วยความอดทนอดทนอดทนอย่างเดียว

เรากลายเป็นคนไร้ตัวตนในการเป็นคนข้างเขานานไปแล้ว

เริ่มดูเหมือนว่าเขารักแต่ไม่ให้เกียรติ
ไม่สามารถบอกใครๆได้ว่าเรารักกัน
มันบั่นทอนค่ะน้องคะ รักเธออย่าบอกใคร มันทำให้อดสงสัยไม่ได้ว่า
ทำไมอะ การรักฉันมันน่าอับอายขนาดนั้นเลยหรือ
ไม่ต้องมาห่วงเรื่องการงานของฉัน ฉันรับผิดชอบและดูแลตัวเองได้
ไม่ต้องคิดแทนและเราผ่านจุดที่ยากที่สุดในความสัมพันธ์ฉันครูนักเรียนไปแล้วอะค่ะ
ถ้าใช้เวลาในการดูใจเขาจนเราเริ่มรู้สึกว่า
เขาดูเหมือนมีเราก็ดีไม่มีเขาก็อยู่ได้
ความสัมพันธ์มันเริ่มเรื่อยเฉื่อยเกินไป
คิดแต่มุมของเขาจนไม่ใส่ใจความรู้สึกของเรา
ดิวมีสิทธิ์เลือกนะว่าจะเดินหน้าต่อหรือพอได้แล้ว

เนี่ยพี่อ้อยว่ามันอยู่ที่คนสองคนรักกันมากพอจะเดินหน้าต่อไหม
อ้อยเห็นบางคู่นะคะอุปสรรคเยอะมากอะ
แต่เขายังจับมือกันแน่นมากเขาก็รอดแฮะ
แต่กับบางคนเจออุปสรรคนิดเดียว
เขาเลือกที่จะสะบัดมือกันแล้ว

แต่อยู่ที่เขารักกันมากพอจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาเจอหรือเปล่า
มีความเป็นผู้ให้และผู้รับในเวลาเดียวกันมากแค่ไหน
เขายังอยากเป็นคนโสดที่ล้านลากับชีวิต

หรือแม้แต่ดึงผู้หญิงอย่างน้องเอาไว้แบบแทงกั๊ก

ธรรมชาติอะค่ะ คนเรารักกัน
ถ้ารักมากยิ่งอยากบอกใคร
เพราะไม่อยากให้ผู้ชายหน้าไหนมาทับที่อย่ามายุ่งหรือเข้ามาหยอด

ไม่ใช่แขวนเราเอาไว้แบบนี้เหมือนเป็นสารแขวนลอยค่ะแขวน
แขวนลอยไว้จะไปมีใครก็ไม่ได้
เพราะเหมือนว่าอ้าวก็เราเป็นแฟนกันไม่ใช่หรือ
แต่ก็อยู่เหมือนเป็นแฟนที่เธอก็ไม่ได้ทิ้ง
เหมือนไว้บนหิ้งแต่ก็ไม่ได้ดูแล
ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจก็ได้นะคะน้องดิว
เพราะว่าดูทรงแล้วน้องคงยังทำใจไม่ไหวหรอก
น้องอาจจะต้องอยู่จนมั่นใจว่าที่สุดแล้ว
เราก็แค่คนไร้ตัวตนทั้งที่เป็นคนที่อยู่ข้างๆเขา
และถ้าถึงวันนั้นเราก็ควรเลือกทางที่มีความสุขนะคะ
มากกว่าจะทนทุกข์กับคนที่ไม่เห็นเรามีค่าในสายตา
ไม่รู้นะพี่มองว่าการให้เกียรติเป็นเรื่องสำคัญ
รักเรามากไม่อยากบอกเหรอคะว่าเรารักกัน
น้องถูกซ่อนเอาไว้หกปีแล้ว
ตอนนั้นสารภาพไม่เหมาะเป็นครูกับนักเรียน

เราไม่ได้อยู่ในสถานภาพที่จะต้องปกป้องตัวเอง
จากการที่เรามีคำว่าคุณครูค้ำคอแล้วอะ

แต่ตอนนี้ปัญหาใหญ่คือเรารักเขามากพอ
แต่เขาล่ะรักเรามากพอหรือเปล่า
ที่จะยอมรับกับใครว่าเรารักกัน

พี่มองว่ามันยากตรงที่เหมือนรักของคนสองคนไม่เท่ากัน
หมายก็ต่างกันและที่สำคัญเหมือนเขาเริ่มเห็นแก่ตัว
มีน้องไว้ข้างตัวแต่บอกกับใครๆว่าเขาโสดเขาโสด
ซึ่งแค่นี้เนี่ยมันก็สามารถทำให้หัวใจของน้องบั่นทอนได้แล้วนะคะ
ตัดสินใจดีค่อยใช้เวลา
แต่พี่ก็ไม่อยากให้น้องถูกเอาเปรียบมากจนเกินไป
หัวใจใครใครก็ต้องดูแล
และถ้าเธอไม่พร้อมจะดูแลหัวใจเราก็แค่บอกเราตรง
ไม่รักก็บอกอย่าหลอกกันว่ารักเท่านั้นแหละค่ะ
ใครก็ตามอยากส่งคำถามนะคะฝากเข้ามาได้นะ
และเราก็มาติดตามฟังกันได้แบบนี้นะคะ

ดูแลตัวเองให้เข้มแข็งนะคะทั้งร่างกายและจิตใจ
อ่อนไหวเมื่อไหร่มีเรื่องอยากเล่าให้ฟังเมื่อไหร่
วันนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ